นำเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับ ปฏิบัติการครับนำเรียนพ่อแม่พี่น้องนะครับ ปฏิบัติการในช่วงผมจะขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นที่
ขออนุญาตเชิญพี่หลบครับ ขออนุญาตเชิญทุกท่านครับ ขออนุญาตเชิญนะครับอยู่ในละแวกนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ
สันทนาประยูรรัตน์คนนี้

ตามสูติบัตร

Unge.
เขตอำเภอเดียวกันกับที่เป็นที่ตั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติปัจจุบันนี้

จบมศสาม ไปสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารครั้งแรกก็ได้เลย สองปี

ไปสอบเข้าโรงเรียน
เดี๋ยวสะอาท

เขาคุ้นหมุดอยู่ภูมิภาพภรรยาสาร

ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างหลัง
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างหลัง
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างหลัง
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างหลัง
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างหลัง
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างหลัง
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างหลัง
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างหลัง